คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
กรณีที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่ากฤษดามหานคร

เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสะพานตัดมอเตอร์เวย์ที่บ้านกุดน้อย
อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมาภาพนี้ค่ะ
ติดค้างอยู่แบบเนี้ย บนสะพานมอเตอร์เวย์กำลังก่อสร้าง
คนเจ็บเป็นผู้ชายอายุหกสิบนะคะเป็นข้าราชการบำนาน
ก็มีแผลถลอกตามตัวก็ส่งโรงพยาบาลศรีคิ้ว
ค้างอยู่แบบนี้คนเห็นโพสต์ก็ตกใจว่าอุ้ย
ค้างอยู่แบบนี้ได้ไง คือถ้าใครไปเขาใหญ่ไปโคราช
จะรู้ว่าเขากำลังสร้างมอเตอร์เวย์อยู่ ใช่ค่ะแล้วปัญหาก็คือ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเหมือนกับว่าไม่ได้มีป้ายบอก
ว่ากำลังก่อสร้างแล้วคนขับอาจจะไม่ชำนาญเส้นทาง
ขับขึ้นไปแล้วก็ไปตกร่องแบบนี้แล้วก็ค้างอยู่แบบนี้อะ ครับ
ดีไม่ตกลงไปข้างล่างนะ นะคะนักข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ อืม
ก็เป็นจุดก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์จุดนี้เป็นมอเตอร์เวย์ยกระดับสูงจากพื้น
ประมาณห้าเมตรกว่ากว่าก็จะให้รถที่วิ่งระหว่างหมู่บ้านใกล้เคียง
รอดไปได้ด้วยด้านบนอยู่ระหว่างก่อสร้างวางแผ่นปูน
ก็เตรียมเทพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กระยะห่างจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
ประมาณหกสิบเมตรก็มีคนงานกำลังติดเหล็กเส้นอยู่อะค่ะ
หกเจ็ดคนรถกระบะที่เกิดเหตุยังคาอยู่ในร่องปูนอยู่เลยนะคะ
ห่างจากจุดที่ตัดที่ก่อสร้างไม่เสร็จประมาณสี่สิบเมตร
เหลืออีกประมาณยี่สิบเมตรจะไปถึงอีกฝั่ง ช่วงเช้าวันนี้ทางบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์จุดเนี้ย
ก็เอาแท่งปูนแบรีเออร์สี่แท่งไปกั้นเอาไว้ป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำอีก
แต่ตอนแรกมันไม่มีอะไรกัน คือถนนเนี่ยต้องวิ่งเส้นข้างล่างนะฮะ
ข้างบนเนี่ยเป็นทางที่เขาให้ผ่านแยกใช่ไหมคือถ้าเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหวิ่งกันสบายชิวเลยนะ
แต่คำถามก็คือว่าขึ้นไปได้ยังไง เพราะว่ามันเป็นจุดที่ปกติแล้ว ใช่ค่ะ
เขาก็ไม่น่าจะเป็นทางเชื่อมที่จะขึ้นไปได้ง่ายง่าย ทีเนี้ยเราก็เลยไปถามคนงานก่อสร้างคนหนึ่งอะนะ
ชื่อว่านายดากี้แซวจันทึกนะคะอายุหกสิบสามแล้วเขาก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
ประมาณห้าโมงครึ่งอะค่ะคนงานกำลังเลิกงานกันแล้ว
แล้วก็รถกระบะคันนี้วิ่งมาเลยเร็วมาเลยนะคะแล้วพุ่งเข้าไปที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จอะ
แล้วคาดว่าน่าจะขับมาเร็วเหมือนกันพุ่งไปบนโครงเหล็กที่เรียงเอาไว้
แล้วก็ถลายไปสี่สิบเมตรเกือบถึงอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะคือที่ติดอยู่ในร่องปูนตรงนั้น
คือโชคดีนะ เพราะไม่งั้นตกลงไปข้างล่างนะ ครับ อืม
คือพอไปติดอยู่ยังแค่บาดเจ็บไงถ้าตกลงไปไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ

คนงานก่อสร้างอีกคนนึงค่ะนางสมบัติรักจันทึกอายุห้าสิบเก้า
บอกว่าจุดนี้เกือบเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งแล้วค่ะครับ
เมื่อวานก่อนที่กระบะจะพุ่งตกร่องก็มีรถยนต์คันหนึ่ง
วิ่งมาด้วยความเร็วเหมือนกันแต่ว่ามาถึงตรงนี้แล้วเบรกทัน
อืมคนงานก็ทำงานกันอยู่พอดีช่วงเย็นพอเลิกงานกระบะมาอีกคัน
แล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุอย่างที่เห็นนะคะคือตอนแรกก่อนกระบะคันนี้มีรถเก่งมาละคันหนึ่ง
แต่คันนั้นเบรกได้ครับวันนี้บริษัทผู้รับเหมาก็เอาแท่งปูน
เออร์สีแท่งมาวางนะคะคนงานก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ก็ป้องกันนะคะจุดนี้กว่าจะเสร็จก็น่าจะอย่างน้อยสามเดือนนะ

บ่สั่นปานนันใดเว้ย ขี่รถรถเก๋งคันมา
แต่ไม่ว่าจะเข้ายากเข้าง่ายมันก็ต้องทำป้ายให้ชัดเจนนะนะ

ทำสัญญาณบอกล่วงหน้านะครับคนขับรถกระบะคันเกิดเหตุชื่อว่า
นายชาญวุฒิ ธีรุราคำนะครับอายุหกสิบปีตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ
ก็บาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็มีแผลถลอกตามตัวด้วยยังไม่สามารถให้การอะไรกับตำรวจได้
ญาติญาติก็ยังไม่พร้อมให้ข้อมูลนะครับบอกแค่เพียงว่าวันเกิดเหตุผู้เจ็บ
ขับรถมาจากบ้านเพื่อนที่อยู่ที่หมู่บ้านกุฎเต่างับตำบลกุฎน้อยอำเภอศรีคิ้ว
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสองกิโลเมตร ขับรถมาทางลาดขึ้นถนนมอเตอร์เวย์แถวบ้านกุดเต่างับ
ขับมุ่งหน้าจะไปตามทางเพื่อจะกลับบ้านในอำเภอสูงเนินแต่ด้วยความไม่ชำนาญเส้นทางนึกว่าถนนเนี่ยสร้างเสร็จแล้ว
ก็เลยวิ่งมาวิ่งจนมาถึงจุดเกิดเหตุตำรวจก็กำลังประสานกับบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้าง
มอเตอร์เวย์จุดดังกล่าวนะครับเพื่อให้มาเจรจาเกี่ยวกับการชดใช้เยียวยากัน
เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลเดี๋ยวจะให้คุยกันพรุ่งนี้นะครับ
ญาติผู้เจ็บต้องการเรียกร้องค่าเสียหายเนื่องจากรถคันเกิดเหตุไม่มีประกันภัยด้วยนะฮะ
ต้องการให้ผู้รับเหมารับผิดชอบว่าทำไมไม่มีป้ายแจ้งเตือนว่ากำลังก่อสร้างอยู่ไม่มีแท่งบารีเออร์กั้นเอาไว้
รถกระบะที่ติดค้างตอนนี้กำลังติดต่อรถเครนให้มายกลงไปนี่ยังติดอยู่อย่างนี้เลย
ค่ะก็อย่างที่คุณภาคภูมิสงสัยแหละว่าขึ้นไปได้ยังไงนึกออกไหม
คือถ้าจุดทางทางลอดผ่านเนี่ยมันจะเป็นเส้นหนึ่งอืม
แต่ว่าจากซ้ายไปขวาถ้าเราดูจากภาพเนี่ยที่รถคันนี้ติดเนี่ยแสดงว่าเส้นที่มาเนี่ยมันอาจจะเชื่อมเชื่อมกับถนนอยู่
แล้วมีป้ายบอกหรือเปล่าไงว่าเออเขตก่อสร้างนะสะพานยังไม่เสร็จนะ
นักข่าวของเราไปตรวจสอบให้ ไปตรวจสอบให้อันนี้เป็นถนนมอเตอร์เวย์ที่มีสองฝั่งนะคะ เออเป็นยังไง
คือฝั่งขาเข้าโคราชและขาออกไปกรุงเทพฝั่งที่เกิดเหตุเป็นฝั่งขาเข้าตัวเมืองโคราช
นี่ไงขับมาจะเป็นอย่างนี้ไง แต่นี่คือเขาเอาแท่งมากั้นแล้ว ใช่
อันนี้คือมามากั้นหลังจะเกิดอุบัติเหตุ แต่ถ้าไม่กั้นคุณจะขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้
ค่ะมีการก่อสร้างมอเตอร์เวย์อยู่หลายช่วงค่ะช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยมีระยะทางที่รถวิ่งได้ต่อเนื่องกันประมาณสามกิโลเมตร
ซึ่งจะมีทางลาดต่ำอยู่สามจุด ครับ เนี่ยค่ะก็จะเป็นร่องรอยรถยนต์ที่สามารถวิ่งขึ้นไปได้
แต่นักข่าวของเราบอกว่าตลอดทางไม่มีป้ายเตือนเลยค่ะว่ากำลังก่อสร้างค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ได้ เนี่ยคือมันวิ่งไปได้เรื่อยแบบเนี้ยแล้วไปถึงแบบ
คือถ้าจุดไหนที่เขาสร้างอยู่คุณจะต้องลงทางลาดต่ำ แต่อันนี้ไม่มีป้ายบอกเขาก็ตรงไปต่อ ใช่
เขาก็ตรงไปเรื่อยเลยไง แล้วก็ไปเจอจุดที่กำลังสร้างไม่เสร็จ
ก็เลยวิ่งไปตลอดอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รู้นะก็ทางก่อสร้างก็ต้องชี้แจงอะ